พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงทะเลาะกัน

แทงลูกเลี้ยงจนตายนะคะ

คือเป็นไก่ชนที่พ่อเลี้ยงฝากให้ลูกเลี้ยง

แล้วมันหายไปสองตัวฝากเลี้ยงไว้สี่

มันต้องแพงแน่เลยเพราะว่าไก่ชนบางทีเป็นหมื่นใช่ไหมพี่อุ๋

ตำรวจสพยนาขาแล้วก็สพเมืองอุดรธานี
เข้าตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุคนถูกแทงเสียชีวิต

นอนเสียชีวิตในเถียงนาที่สร้างจากไม้ยกสูง

สภาพก็คือใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว

ขาเนี่ยอยู่ในท่าเหมือนขัดสมาธินะคะ
ลักษณะแบบนี้ที่เราทำกราฟิกให้ดู
แผลถูกแทงอยู่ตรงชายโครงขวาหนึ่งแผล

หนีไปกบดันที่บ้านภรรยาคนที่สอง
เพื่อรอให้ตำรวจมารับตัวไป

ก็เคยคบกับผู้ตายประมาณสักสามสี่ปี

พอเลิกกันเนี่ยก็รู้มาว่าผู้ตายมาอยู่ที่กระท่อมนี้

เป็นที่ดินของภรรยาคนที่๒

บอกว่าถึงจะเลิกกันไปแล้วเธอก็มีการแวะเวียนมาหาบ้าง

คือเลิกกันไปแต่ไม่ได้เกลียดกันว่าอย่างนั้น
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุหลังเลิกงานเธอขับรถมาหาผู้ตาย

ทุ่มผู้ตายนอนอยู่ที่เถียงนา
พ่อเลี้ยงขับกระบะมากับภรรยาคนที่๒

พ่อเลี้ยงลงมาคนเดียวเธอก็เดินไปทักทาย
พ่อเลี้ยงบอกจะมาดูไก่ที่ฝากเลี้ยงไว้สี่ตัว

บอกเฮ้ยไก่พ่อหายไปไหนอะ

พูดประโยคสั้นนี้ว่า
เดี๋ยวตำรวจจะมาจัดการเอง

ตำรวจจะมาจัดการอะไรอะ

เธอนี่แหละรีบโทรแจ้งกู้ภัย

แล้วค่ะแล้วก็ขับรถกลับไปบ้านภรรยาคนที่สองที่นั่งรออยู่ในรถนั่นแหละ

ตำรวจก็ไปรับตัวที่บ้านภรรยาคนที่๒

มีดเนี่ยเป็นมีดยาวหนึ่งฟุต

เขามีอาชีพเป็นผู้รับเหมา

คนแรกคือแม่ของผู้ตายนี่แหละ

หลังจากนั้นเขาก็มีเมียอีกคนนึงคนที่สอง

เท่ากับเขาเนี่ยมีลูกเลี้ยงทั้งหมดสี่คน

ภรรยาทั้งสองคนของตัวเองเลยนะคะ

แต่ที่ผ่านมาผู้ตายติดยา
แล้วก็มีดนี่อยู่เต็มบ้านไปหมดเลย

เขาไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เลย

ก็ชวนภรรยาคนที่สองขับรถมาที่เถียงนา
จะมาดูไก่สี่ตัวที่ฝากลูกเลี้ยงเลี้ยงเอาไว้

เห็นว่าไก่มันหายไปสองตัวก็เลยไปเคาะประตูเรียก

แต่เหมือนแบบเปิดเหมือนกระชากประตูอะ
เขาก็เลยตกใจชักมีดขึ้นมา

สามีเธอก็เลยให้ลูกชายไปอยู่ที่เถียงนา

ไก่ตัวละแค่ห้าร้อยบาทอะ

เลี้ยงลูกเลี้ยงเนี่ยก็เคยมีปากเสียงทะเลาะกันครั้งหนึ่ง

บอกว่าสามีเธอเป็นคนใจร้อน

ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครเท่าไหร่หรอกครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับ

มันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
กว่าพริกนะมือมือตอนเช้าอยู่ กระตุกขาเนี่ย ติ๊กอยู่ข้างข้างซ้าย ว่าจะเป็นอย่างน้อว่าอยู่นี่คิดอยู่ดิก็บอกเขาอยู่บอกผัวนั่นอยู่หันไปน้ำมันแต่จะเบาดูหลายเขาเป็นไม่รูนพ่อนั่นกับพ่อในปากมาอยู่ แต่จะไปโว้ยไหว ตากระตุกติ ข้างขวา ข้างซ้าย
มันนี่นั่งไก่กูไปใส่ก็ไปใส่ไก่เสียมันมาทอคนตายล่ะห้าร้อยยังซื้อมาในตัวไก่ เขาเคยทะเลาะกันบ่แม่ เคยถาม
วันนี้
ถึงน้องสาวนำไก่

ไม่ใช่จะเอาไปต้มยำทำแกงอะไรนะครับ
จะพาขึ้นรถไปรับศพในลอยที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็นำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดนี่
ไอ้แดงหล่ออยู่นี่ค่ะหล่อไหมล่ะ
ที่ผู้ตายรักมากนะ เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่นะคะ
ไปพูดคุยกับภรรยาคนที่สองของคนก่อเหตุเพราะวันนั้นเนี่ยเธออยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่เธออยู่ในรถเธอไม่ได้ลงไปเธอก็เล่าบอกว่าก็สามีชวนไปเถียงนา
เธอก็ไปแหละแล้วก็นั่งรออยู่ในรถแต่พอสามีขึ้นรถมาเธอช็อกเลยอะ
เพราะขึ้นมานี่เลือดเต็มตัวไปหมดแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำหนึ่ง พี่เคี่ยวก็ถามว่าเอ้า
แล้วแม่ไม่ถามเขาเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นเธอบอกอุ้ยฉันไม่กล้าถามหรอก
ฉันกลัวเกิดเขาหงุดหงิดอะไรมาแล้วฉันซวยไปด้วยทำยังไงอะ
แต่เมื่อเช้าไปเจอกันที่โรงพักนะสามีก็เล่าให้ฟังว่าไปถามในลอยผู้ตายเรื่องไก่
ผู้ตายก็พูดใส่กลับมาบอกไปถามญาติมึงสิ
แล้วก็เปิดประตูออกมากระโดดใส่เลยต้องป้องกันตัว
ได้ยินสามบาท ร้อย ไก่ไปใส่คือว่าเห็น เอากระทานพี่
วัดผู้นี้ถอยมาสิตก

คันข่อยถอยลงมาข่อยก็สิตกแล้วว่า
ที่ผ่านมาเธอบอกสามีกับคนตายก็ดูรักกันดีนะ
แต่ว่าในลอยเคยติดคุกคดีเสพยา
ก็เลยถูกให้ไปอยู่เถียงนาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมาอะไรไป
แต่ระยะหลังเห็นไก่มันหายไปหลายตัวไง
เขาก็เลยคล่องใจสงสัยกันว่ามันแอบเอาไก่ไปขายหรือเปล่าหรือยังไงแบบไหน
แต่ยังไงก็ตามนะคะทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ผู้ต้องหาในหงวนยังคงให้การวกวนอยู่
แต่เขายอมรับว่าเขาแทงในลอยตายจริง
ตอนนี้เลยโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ

ใช่ไหมแล้วก็ไปฆ่าเขาตายซะแล้วติดคุกอีกทีนี้